เป็นผัวซ้อมเมียค่ะสามีซ้อมภรรยากลางถนนไม่ไม่อายสายตาใครเลย
ที่สำคัญทำต่อหน้าลูกสาววัยเก้าขวบแล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
เห็นประจำทำแบบนี้บ่อยมาก
ตำรวจช่วยเข้าไปดูหน่อยได้ไหม อืม

ไอ้นี่ด้วย เนี่ยมาตรงนี้ ดูเลย โอ้ย ตายแล้วโอ้ ย คุณนาวินต้า ให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่ง คือข้อมูลของคนที่ ต้าเนี่ยบอกว่า พ่อ จอดรถไปกินข้าวแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมา ภรรยา คุณนา วินต้า ก็ยืนอุ้มลูกอยู่ซึ่งมันกลางคืนแล้วนี่ เดี๋ยวมัน เตะหน้าไอ้คนมั้ง
ยุงมันก็เยอะด้วย ยุงกัดลูกด้วยสองชั่วโมงไม่มีใครมาเลื่อนรถพอมีคนมาที่รถปุ๊บขึ้นรถ เลย ไม่ได้ ครับ แก นิ่งค่ะ

นี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะ
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์
เหตุเกิดหลายครั้งแล้วเกือบทุกเดือนสงสารผู้หญิงกับลูกเขามาก
ที่ไม่มีคนเข้าไปห้ามเพราะว่าเขาจะทำร้ายคนที่เข้าไปห้ามด้วย
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าฝ่ายผู้หญิงถูกทำร้ายกว่านี้เยอะมาก
แต่คลิปที่ถ่ายมาเนี่ยถ่ายมาได้เพียงเท่านี้

ผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่กลางถนนอยู่ที่พื้น
ส่วนผู้ชายไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงขาสั้นสีเหลือง
แล้วก็เนี่ยค่ะเตะเข้าที่ตัวบ้างฟาดเข้าที่หน้าบ้าง
แล้วก็เตะอย่างเต็มแรงนะคะไม่ได้มีอาการยั้งเลย
ผู้หญิงก็ร้องไห้ตลอดเวลาผู้ชายก็สะบดด่าไล่หลังตลอดอีกเหมือนกัน
สักพักหนึ่งผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็ยืนขึ้น
แล้วก็รีบเดินกระเพลกหนีด้วยความเจ็บปวด
โอ้โห คลิปนี้ถูกแชร์ไปคุณผู้ชมดูคอมเมนต์สิคะ
คอมเมนต์เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามบรรทัศน์ทุกคอมเมนต์
แล้วมากันเยอะมากเรียกว่าด่าผู้ชายถล่มทลายเลยค่ะ

ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยนะคะ
ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานที่พัทยา

ก็ไปถามถ่ายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นยังไงเรื่องราวมันคืออะไร
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าถ้าเอาวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
มันคือเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เอง
เธอกำลังจะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนก็ขอเงินสามีสี่สิบบาท

ไม่ให้ก็ไม่ให้ก็เดินหนีไปเลย
สามีเลยยิ่งหุดหงิดเพราะเป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่แล้ว

เดินเข้ามาทั้งเตะทั้งต่อยกลางถนนเลย
คนที่อยู่แถวนั้นเขาถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์
แล้วก็บอกด้วยว่าลูกสาววัยเก้าขวบรับรู้เรื่องนี้ตลอดเลย
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ยืนดูพ่อทำร้ายแม่อยู่ตลอด
แต่ว่าสามีเนี่ยยังไม่เคยทำร้ายลูกนะคะมีแค่ดุด่าเฉย
ก็แค่ทะเลาะกัน ในเรื่องในบ้านนะคะทะเลาะกันกับแฟน
เขาก็แค่โมโหมากยั้งตัวเองไม่อยู่แค่นั้นเอง
ปกติแฟนเป็นคนลักษณะยังไงถึงได้ทำร้าย
เป็นคนเป็นคน ก็เป็นคนที่โมโหขี้โมโหอยู่
แต่ก็คือจะโมโหกับตัวเราซะมากกว่าเอาคนอื่นเขาไม่
ทำร้ายเราบ่อยไหมครับ
อย่างที่น้องเขาโพสต์อะค่ะ ตามนั้น
เขาเคยไปทำกับลูกบ้างไหม?
ไม่ค่ะไม่เคยทำกับน้องนาเดียไม่เคยทำกับลูกเราเลย
อย่างเก่งที่ทำกับลูกเราก็จะเป็นการด่า
แล้วก็สอนให้แบบตั้งใจเรียนอะไรประมาณนี้ อืม
ขออนุญาตนะฟังจากที่ภรรยาให้สัมภาษณ์

แต่เพราะว่านี่ไงเพราะเธอบอกเธอเล่าให้ฟังอะค่ะว่า

เหมือนสามีก็จะรู้สึกผิดไง
เหมือนสามีจะรู้สึกผิดแล้วก็สำนึกกับการกระทำของตัวเอง
ก็เลยอาจจะให้อภัยกันได้

มันไม่ใช่เป็นแค่นะผมว่ามันเป็น มันคือการทำร้ายร่างกายนะคะ

ความรุนแรงมันไม่ควรเกิดขึ้นในครอบครัวและไม่ใช่ทางออกของปัญหาใดๆเลย